ว่ามาพูดถึงธุรกิจทีวีดิจิทัลที่เกิดขึ้น
คือแต่ละช่องได้รับใบอนุญาต สิบห้า ปีถูกไหมคะ
รวมถึงไทยรัฐทีวีของเราด้วย รวมถึงไทยรัฐทีวีของเราด้วย
ตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะคะเจ็ดปี
หลังจากนี้จะยังไงต่อคะ
ทีนี้ตอนนี้เหลือ
คุณที่ได้ไปต่อเนี่ยสิบห้าช่องถูกไหม

อาจจะมีการต่ออนุญาตใบอนุญาต

ติดตามได้จากรายงานค่ะ เก็บค่า license จากพวกคุณแพงๆเนี่ย แล้วก็
หากินเอง คุณก็ต้องไปทำรายการเอง ซึ่งต้องไปอยู่กับเรตติ้งนะฮะไปอยู่กับระบบทุนนิยม อันนี้มีความเสี่ยง
มีปัญหาจากการประมูลใบอนุญาต

จึงนำไปสู่การแข่งขันกันด้วยเรตติ้ง
ขณะเดียวกันก็มีข้อสงสัยในระบบการวัดเรตติ้ง
โดยเฉพาะการกระจายตัวของกลุ่มตัวอย่าง
ในเชิงของทฤษฎีเนี่ย
ผมคิดว่ามีปัญหาที่เราต้องไปถามกัน
เรื่องของการเก็บตัวอย่าง
คนกรุงเทพซึ่งมีอยู่ สิบ ล้านคน
เนี่ยบางทีเราต้องใช้ sampling ถึง หก หรือ เจ็ด
วันนี้เราได้ยินว่าบริษัทเก็บเรตติ้ง
เขามีโปสเตอร์ของเขาแค่หลัก สองพัน ถึง สามพัน

อันที่สองเนี่ยที่ว่าน้อยเนี่ยเรายังไม่รู้อีก
ว่าเขาไปวางแบบกระจายตัวอย่างไร
ผู้ชมเนี่ยในเขตเมืองเขตชนบท
หรือตามการแบ่งตามเศรษฐกิจสังคมตามชั้นชนเนี่ยนะฮะ
ต่างกันเนี่ยมันจะมีทัศนะในการรับชมทีวีไม่เหมือนกัน
ปีหรือครึ่งทางที่ผ่านมา

ทีวีดิจิตอลจำเป็นสำหรับสังคมในฐานะสื่อหลัก

เพราะจะทำให้เกิดการแข่งขันจนเปลี่ยนข่าวเป็นดราม่า
เพราะมีแนวคิดต่ออายุใบอนุญาต
เพื่อชดเชยให้ผู้ชมได้ประโยชน์จากเนื้อหา

คือใบอนุญาตของท่านที่จะหมดข้างหน้าเนี่ย
อาจจะต้องชดเชยด้วยกันขยายไปอีกสักหน่อยหนึ่งไหม
นี่เป็นเพื่อเป็นการช่วยนะฮะ
ในมุมของผู้ประกอบการช่องวัน สามสิบ
เปิดเผยว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาช่องวันมีแนวโน้มที่ดีขึ้น

เพราะความชัดเจนในคอนเทนต์ที่เจาะกลุ่มแมส
และมองตัวเองเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์
พร้อมก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง
แนวโน้มสำหรับช่องเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้วก็ถือว่าเราก็ปรับสภาพปรับตัวเองแล้วก็พัฒนา
ไปตาม พฤติกรรมของผู้บริโภคเทคโนโลยี
แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ
แต่ก็ยังมีอุปสรรคที่ต้องการสะท้อนต่อกศธช.
เพื่อช่วยให้ก้าวต่อไปอีกครึ่งทางไปรอด
ทั้งการปรับแก้กฎหมายให้รองรับเทคโนโลยี
สนับสนุนการวัดเรตติ้งรูปแบบใหม่
รวมถึงการนับโฆษณาให้ยืดหยุ่น
ซึ่งหากกสทช.จะต่อใบอนุญาต

จนจบใบอนุญาตนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมครับ
แต่ณวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยี

ในวันนี้เราคงเราคงไม่ได้มองไกลขนาดนั้น
เพราะยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งทาง
วันนี้เรามองที่จุดนี้จุดนี้เราพอใจ
ปัจจุบันทีวีดิจิทัลเหลือทั้งหมด สิบห้า ช่อง
จากการประมูลมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่อง
ปีในการถือครองใบอนุญาตทีวีดิจิทัล
ผู้ประกอบการยังมีความหวัง
เพราะในแง่ธุรกิจนับเป็นความท้าทาย
ยุคที่พฤติกรรมผู้ชมที่เปลี่ยนแปลง
ซึ่งต้องตื่นตัวเรียนรู้ตลอดเวลา
ดังนั้นการตรึงผู้ชมให้อยู่หน้าจอได้
จึงเป็นรางวัลที่ผู้ประกอบการพร้อมจะผลิตผลงาน

ก่อนหมดอายุใบอนุญาตในปี สองพันห้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะสำหรับใบอนุญาตที่เหลือนะคะสำหรับอายุใบอนุญาตที่เหลืออีกเจ็ดปีนะคะก็ต้องแข่งขันกัน ใช่แต่เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ชม